มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะต้องช่วยกันตามความคืบหน้าหน่อย
มีนักธุรกิจชาวไทยถูกเรียกฆ่าไถ่
ขณะที่ข้ามไปที่ฝั่งลาวทางสามเหลี่ยมทองคำที่เชียงราย
คือเขาข้ามไปทำธุรกิจปรากฏว่าถูกลักพาตัวไป
แล้วก็เรียกค่าถ่ายกับทางครอบครัวห้าล้านบาท

ทางครอบครัวก็บอกว่าโอ้โหถึงแม้ว่าครอบครัวจะทำธุรกิจหลายอย่าง
แต่ห้าล้านนี่มันเยอะนะมันไม่มีหรอก
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ให้ช่วยช่วยเหลือหน่อย
แล้วก็ไปถึงลาวเลยนะคะทางครอบครัวของคนที่ถูก
ไปเรียกค่าไถ่แล้วก็ทางลาวเขาก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะ
เหตุการณ์นี้ค่ะภรรยาของคนที่ถูกอุ้มตัวไปเรียกฆ่าไถ่
เขาไปกับทางลูกสาวและลูกชายไปให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่
เพื่อขอความช่วยเหลือนะคะนางศรีวันวงใหญ่อายุสี่สิบห้าปีค่ะ
เป็นภรรยาของนายสิงแก้ววงใหญ่ที่ถูกคนร้ายจับตัวไปเรียกค่าไถ่
ล้านบาทไปพร้อมกับลูกชายลูกสาวไปพบกับนายอำเภอเชียงแสน
นายประสงค์ล่าอ่อนที่ห้องประชุมบนอำเภอเชียงแสน
จังหวัดเชียงรายเนี่ยค่ะเพื่อตามความคืบหน้านางศรีวัลเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้สิบโมงเช้านายสิงแก้วสามีเนี่ยข้ามแม่น้ำโขง
จากจุดผ่านแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำ ไปท่าเรือคิงโรมัน
เมืองต้นพึ่งแขวงบ่อแก้วสปปลาวคนเสื้อฟ้าคนนี้นะคะ
เขาไปสปลาวเพื่อที่จะไปดูโรงฆ่าสัตว์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะ
พอบ่ายสามโมงลูกสาวได้รับข้อความ ได้รับคลิปวิดีโอเป็นภาพนายสิงแก้วถูกคนร้ายยิงได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาขวา
มีรอยเลือดติดอยู่ที่กางเกงแล้วคนร้ายใช้ปืนจ่อหัวอยู่ด้วยค่ะ
คลิปเนี้ยค่ะ เนี่ย ส่งมาหาลูกสาวอะ ใช่ เนี่ย โอ้โห นี่ไงเลือดเห็นไหม
แล้วก็บอกกับทางครอบครัวว่าให้โอนเงินห้าล้านบาทเพื่อเป็นค่าไถ่
แต่มีข้อความทิ้งท้ายมาว่าถ้าเธอแจ้งตำรวจฉันจะฆ่าเธอ
ท้ายมาแบบนี้นะคะถ้าแจ้งตำรวจจะฆ่าครับทีเนี้ยค่ะ
ตัวลูกสาวนางสาวโรสลินวงใหญ่ก็ไปแจ้งตำรวจ

ต้องแจ้งตำรวจเพราะเธอไม่รู้จะทำยังไงจริง
เงินห้าล้านครอบครัวก็บอกโอ้โหไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้น
ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจภูทรเชียงแสนเอาหลักฐานไปให้เลยนะคะ

เรื่องนี้จากทางในอำเภอเชียงแสนนะคะ
ก็สั่งให้ในอำเภอพร้อมทางผู้กำกับการสพเชียงแสน
พร้อมทั้งกอรมนเชียงรายตรวจสอบเหตุการณ์แล้วก็ประสานกับทางทางลาว

ทางเมืองต้นพึ่งประสานทางเจ้าเมืองเลยนะ
เพื่อขอความช่วยเหลือว่าให้ช่วยเหลือนักธุรกิจชาวไทยคนนี้หน่อย
ทีนี้ความคืบหน้าก็คือนายอำเภอเชียงแสนบอกว่า
พอติดต่อขอความช่วยเหลือไปนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวนายสวาทซึ่งเป็นคนขับรถ
ที่พานายสิงแก้วไปโรงฆ่าสัตว์นะคะมาสอบปากคำ
นายสวาสตร์คนขวามือใส่เสื้อสีเทานะคะเป็นคนที่ขับรถ
พาไปไปที่สปลาวอะเขาก็เลยเอาตัวคนขับรถเนี่ย
ไปสอบปากคำครับเขาบอกว่าตอนที่กำลังขับรถ
ไปรับนายสิงแก้วพร้อมกับในจุ๋มเป็นนักธุรกิจชาวจีน
ไปดูการก่อสร้างโรงฆ่าสัตว์ซึ่งอยู่ระหว่างเมืองต้นพึ่ง
กับบ้านห้วยทราย พอขับเข้าไปในเขตบ้านร่มเย็น
รถของคนร้ายขับมาประกบค่ะคุณผู้ชม แล้วขวางทางเอาไว้
คนร้ายมีปืนใช้ปืนจี้แล้วก็บังคับอุ้มตัวนายสิงแก้วไปอะค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากคนขับรถนะคะ ทางครอบครัวของนายสิงแก้ว
พอไปพบกับนายอำเภอเชียงแสนแล้วเนี่ยทางครอบครัวกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย
ทางสารวัตรด่านตรวจคนเข้าเมืองเชียงแสนตำรวจภูทรเชียงแสน
ทหารพรานสามหนึ่งศูนย์สามเจ้าที่กอรมนเชียงราย
เขานั่งเรือข้ามแม่น้ำโขงกันไปเลยนะคะครับไปพร้อมกับหนังสือราชการของอำเภอเชียงแสน
ไปพบกับรองเจ้าเมืองต้นพึ่งนายชัยเสถียรเหรียญศักดิ์
ไปพบกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทางการลาวคือนั่งเรือข้ามแม่น้ำไปเลยอะ
เพื่อขอความช่วยเหลือจากทางการลาวให้ช่วยเหลือนายสิงแก้วค่ะ
ได้ทำหนังสือนะครับไปที่ไปที่ เจ้าเมืองต้นพึ่งแล้ว
เพื่อให้อำนวยความสะดวกแล้วก็ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด
วันนี้ได้ทำโดยแล้วก็จะให้ทางเจ้าที่ฝ่ายไทยนะครับ
วันนี้จะประกอบด้วยประหลัดอำเภอนะครับทางตำรวจทางตม.
ทางทหารเนี่ยพาครอบครัวไปพบกับทาง เจ้าเมืองต้นพึ่ง
รวมทั้งให้ข้อมูลกับทางตำรวจสปปลาวเพื่อที่จะได้ติดตามคดีนี้นะครับ
อย่างใกล้ชิดแล้วก็จะได้รายงานให้ให้ทราบว่าอ่า
เป็นกันยังไงนะครับอันนี้ก็ในเบื้องต้น ทีนี้ทางภรรยานะครับ
คือนางศรีวัลภรรยาของนายสิงแก้วบอกว่าอยากจะขอวิงวอนให้ทางการของประเทศลาว
ช่วยเหลือสามีเธอด้วยเพราะตอนนี้นอกจากคลิปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะฮะ
ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมของสามีเลยว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ยังไม่สามารถติดต่อทางโทรศัพท์กับคนที่จับตัวสามีไปได้
แล้วเงินค่าไถ่ห้าล้านบาทที่เรียกมาเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนที่ได้รับแจ้งเหตุ
มันก็เป็นเวลาเย็นแล้วซึ่งเธอไม่สามารถไปรวบรวมเงินมาได้ทัน
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะให้โอนไปทางไหนนะฮะ
ครอบครัวทุกคนตอนนี้เป็นห่วงนายสิงแก้วมากเพราะยังไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ไหนปลอดภัยหรือไม่
ก่อนหน้านี้นายสิงแก้วเองก็ล้มป่วยร่างกายซีกซ้ายเป็นอมพลึก

สามีก็เลยไม่ค่อยเล่าเรื่องธุรกิจให้กับครอบครัวได้รับรู้เท่าไหร่นะครับ
ส่วนสาเหตุที่ถูกจับเรียกฆ่าไถ่ในครั้งนี้นะครับเบื้องต้น
ทราบว่านายสิงแก้วนั้นติดหนี้การทำธุรกิจชาวจีนไว้เมื่อสองสามปีที่ผ่านมา
ซึ่งนายสิงแก้วได้รับเงินล่วงหน้าคือเรื่องการซื้อขายน้ำตาลทรายมาเป็นเงินสิบสามล้านบาท
แล้วก็มีการฟ้องร้องกันอยู่ในชั้นศาลในตอนนี้
อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องการซื้อขายกล้าไม้นะเป็นต้นเฟื่องฟ้านะครับ
อันนี้ประมาณสามแสนบาทนะครับ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ทำธุรกิจก็คือการจะลงทุนก่อสร้างโรงฆ่าสัตว์
ทางภรรยาก็ให้ข้อมูลกับตำรวจไว้ว่ามันก็มีอยู่สามเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจที่นายสิงแก้วทำณขณะนี้
ใช่แต่ทางภรรยาก็บอกว่าที่ผ่านมาเวลาทำธุรกิจก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร
ไม่เคยขัดแย้งอะไรกับใครมีปัญหาบ้างก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่มูลค่ามันไม่ได้สูงถึงห้าล้านบาท
ที่จะมาเรียกค่าถ่ายกันห้าล้านบาทแต่ว่าตอนนี้นะคะทางการลาวได้แกะรอยกลุ่มคนร้ายที่ลักพาตัวเรียกค่าถ่ายได้แล้ว
ตอนนี้รู้แล้วว่าแหล่งกบดานอยู่ที่ไหนคาดว่าน่าจะยังอยู่ในพื้นที่เมืองต้นพึ่งรู้แหล่งแล้วคาดว่าน่าจะช่วยเหลือได้เร็วนี้นะคะ
จากจะมีปัญหาอะไรที่ทางนายสิงแก้วเขายังไม่ได้บอกกับครอบครัว